ปิ่นปักผมดอกสารพีประดิษฐ์ขึ้นด้วยการเรียนแบบดอกสารพี
ซึ่งเป็นดอกไม้ที่หาได้ง่ายตามพื้นถิ่นของประเทศไทยรวมถึงพื้นที่ภาคเหนือ
โดยช่างที่ทำปิ่นปักผมเป็นดอกสารพีนี้จะมีความเชื่อว่า
ดอกสารพีเป็นไม้มงคลที่ป้องกันเสนียดจันไรสิ่งอัปมงคลได้
และเมื่อมาทำเป็นปิ่นปักมวยผมก็จะช่วยปกปักรักษาผู้ที่มีปิ่นประดับปักไว้บนศีรษะ
ซึ่งช่างจะประดิษฐ์ปิ่นปักผมดอกสารพีให้มีลักษณะเป็นดอกที่กระจุกตัวเป็นทรงพุ่ม
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน